ท่านผู้ชมครับมันมีกรณีบรรดานักร้องต่าง

พี่ศรีศรีสุวรรณจัญญาวันนี้เนี่ย
แม่เกือบหวิดวางมวยกับลุงศักดิ์ เอาอีกแล้วเหรอ?
คู่เก่าคู่เดิมอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ
นี่เดี๋ยวนะเพิ่งจะจบจ่ายเงินกันไปไม่ใช่เหรอค่าปรับอะ
คือไม่รู้ตรงนั้นเขาจบอะไรแบบไหนอย่างไรนะแต่ว่า
จำได้ไหมว่าตอนนั้นมันมีอยู่เวทีหนึ่งที่พักก้าวไกลเขา

วันนี้คุณศรีสุวรรณจัญญาเอาเรื่องนี้ไปร้องกรรมการสิทธิมนุษยชน
แล้วไปเจอกับลุงศักดิ์เข้าลองไปดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น

บอกลูกน้องลบรูปกันนะ แม่
ลุงศักดิ์นะฮะนี่เดินมาชี้หน้านี่
นะครับคู่กรณีเก่านะฮะ ปรีเข้าชี้หน้าตะโกนถามคุณศรีสุวรรณจันยา
ว่าคนขับรถคุณศรีสุวรรณเนี่ยลบรูปของเขาที่ถ่ายไว้ในโทรศัพท์มือถือหรือยัง
ไม่รู้ว่ากรณีไหนอะไรยังไงกันนะ แล้วมีทนายอันด้วยนะฮะ
ทนายอันบุรีรำนี่สูตรสีแดงเนี่ยฮะเข้ามาด้วยกันนะครับ มายื่นหนังสือขอให้ยกคำร้องของคณะกรรมการ
การเลือกตั้งกรณีหุ้นสื่อไอทีวีของคุณพิธา ที่ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะ
ซึ่งตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะอันนี้ก็มายื่นปกตินะครับ
ทีนี้ถ้าย้อนไปเมื่อตุลาคมปีที่แล้วถ้าท่านยังจำได้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ตอนนู้นนะอันนี้ภาพเก่านะฮะภาพเก่านะ

ซัดเข้าไปเต็มนี่ลุงศักดิ์นี่เป็นคนแรกเลยใช่ไหม
นั้นคุณศรีสุวรรณเนี่ยจะไปยื่นร้องเรื่องเดี่ยว
สิบสาม ของพี่โน้ต อุดมใช่ไหม ที่ไปพาดพิงเรื่องนายก อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ

ก็ไปเจอหนึ่งลุงศักดิ์แล้วก็ฟ้องร้องกัน

ก่อนจะเผชิญหน้ากับลุงศักดิ์อีกครั้งนะฮะ
วันนี้เดินทางมาที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.
เพื่อยื่นเรื่องให้ตรวจสอบพักก้าวไกล
เมื่อเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
นี่ฮะบอกว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่
นำเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมาใช้ประโยชน์ทางการเมืองขัดต่อพรบคุ้มครองเด็ก
ขัดต่อหลักสากลว่าด้วยสิทธิเด็ก ที่องค์การสหประชาชาติเนี่ยระบุเอาไว้
ถือเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญต่ออนาคตของชาติไม่อาจปล่อยผ่านได้
พี่ศรีเลยบอกผมต้องมาร้อง
ระหว่างนั้นก็เลยเจอกับลุงศักดิ์เข้าพอดีลุงศักดิ์เข้ามากับทนายอันบุรีลำ ค่ะ
จะมายื่นร้องให้กรกตเนี่ยยกเลิกการส่งเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาไปสารรัฐธรรมนูญ
ก็เลยชี้หน้าชี้ตาอะไรกันขึ้นไป